เป็นความต่อเนื่องจากคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ความโหดเยี่ยมของลูกจ้างคนหนึ่งนะครับ
ที่นายจ้างเขายังไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้าง สี่พันสองร้อย บาท
ใช่ค่ะวันละสามร้อยห้าสิบติดอยู่สิบสองวัน อืม
คือทางครอบครัวเนี่ยวันนี้เขาออกมาแจงแล้วว่า
ไอ้ที่ยังไม่จ่ายเนี่ยไม่ใช่เบี้ยวนะ แต่มันยังไม่ถึงเวลา
มันยังไม่ถึงกำหนดวันทำงานที่ว่าครบกี่วันกี่วันแล้วจะจ่ายให้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ปรากฏว่าฆ่านายจ้างจนตายเลยนะครับลูกจ้างเนี่ยเป็นชาวไทยใหญ่นะฮะ
สัญชาติพม่านะครับวันนี้ตำรวจสพสรพีจังหวัดเชียงใหม่
คุมตัวผู้ต้องหาคือนายอ่องสันอายุสามสิบห้าปี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้ก่อเหตุแล้วก็ถูกจับได้เลย
หน้านี้นิ่งเลยนะเมื่อวานที่ถูกจับได้
วันนี้พาไปทำแผนที่บ้านพัก ของนายสุนทรรุ่งโรจน์โชติช่วง ผู้ตายนะฮะ
ซึ่งเป็นนายจ้างของผู้ต้องหานายอ่องสันก็ฆ่าเสียชีวิต
มีญาติของนายสุนทรมาดูจำนวนมากนะครับแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายอะไร
เจ้าหน้าที่ก็นำผู้ต้องหาไปชี้จุดต่างนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันอยู่แถวแถวจุดที่เป็นข้างบ้าน เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้
นายอ่องสันเมื่อวานนี้ มาหานายสุนทรที่เป็นนายจ้างมาขอเบิกเงินค่าแรงที่แถวแถวข้างบ้าน
เพราะว่านายสุนทรยืนอยู่แถวนั้น นายอองซันอ้างว่านายสุนทรบ่ายเบียงไม่ยอมให้เงินค่าแรง
แล้วก็ต่อว่าเสียหายหายด้วยก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วระหว่างที่ผู้ตายเผลอนายอ่องสันก็เลยหยิบเหล็ก ที่อยู่ที่ชั้นวางของเครื่องมือช่าง
หน่ำตีจากด้านหลังแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับฟาดแรงแรงไปหลายครั้ง
จนนายสุนทรล้มลงที่ข้างรถตู้ แล้วก็ยังใช้เสียมที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเอามาตีเขาที่ศีรษะอีก
เหล็กเป็นแบบตรงตรงนะ ฟาดเข้าไปที่ด้านหลังของผู้ตายหลายครั้งจนเหล็กงอ
ผู้ต้องหาใช้ฟาดเข้าไปที่ศีรษะผู้ตายซ้ำหลายครั้ง
หลังก่อเหตุ เอาของกลางไปทิ้งแถวจุดหน้าบ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนั้นตำรวจสายตรวจเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้
นี่ฮะที่ถูกควบคุมตัวได้เมื่อวานหน้านี้นิ่งเลยนะครับ

ลูกชายของนายสุนทรผู้ตายบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนั่งกินข้าวอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน
เห็นแล้วล่ะว่านายอ่องสันมาคุยกับพ่อ

แต่อยู่นายอ่องสันไปคว้าเหล็กมากระหน่ำตีพ่อ

แล้วก็เรียกเพื่อนบ้านมาช่วยด้วยแต่ไม่ทัน
เรื่องเงินเรื่องว่ามันไม่ยอมทำงานครับพ่อก็เลยบอก
ว่า ถ้าเราทำงานจริงๆอะจะจ่ายให้ ก็แต่มัน

แรงขึ้นเรื่อยจนขึ้นเสียงกันไปครับจนสุดท้าย
แล้ว ก็นึกว่าจะแยกย้ายกันไปครับ เถียงกันเสร็จแล้วนึกว่าจะแยกย้ายกันไปแต่สุดท้าย เขาหยิบ
คือญาติผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ทำงานให้สมกับค่าแรงแล้วเนี่ย
ตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวสิบห้าวันแล้วจ่ายเงิน
นี่ทำไปสัก สิบสองวัน ยังไม่ครบกำหนด
จะมาขอเบิกเขาก็เลยไม่ให้ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
นายพิบุญหัทธกองเพื่อนของผู้ตายนะครับ
บอกว่าผู้ตายเป็นคนดีมาก
ก่อนที่จะเสียชีวิตนะเคยพูดกับเพื่อนเอาไว้นะ
บอกว่าเนี่ยถ้าเราเป็นอะไรไปนะ
ถ้าเราตายไปเนี่ยอย่าไปรับนายอ่องซันเนี่ยมาทำงานนะ
ให้ระวังตัวไว้ด้วยเพราะว่าเห็นเงียบแบบนี้เนี่ย
ดูแล้วน่ากลัวนะนี่เคยเตือนเพื่อนไว้นะ
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีการทะเลาะมีแต่สอนเรื่องงาน
เพราะพี่ยิ้มเขาเป็นคนสอนคนให้เป็นคน
สอนคนนี้เป็นคนสอนเรื่องงานอะไรไม่เข้าใจเขาก็จะบอก
แต่เด็กคนนี้ดื้อค่อนข้างที่ไม่เชื่อฟัง
คดีอยู่ที่สพสรพีนะครับ
ตอนนี้ได้แจ้งข้อหากับนายอ่องซันผู้ต้องหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนื่องจากดูจากพฤติกรรมแล้วก็คือ
เสียมนะครับใช้เหล็กฟาดผู้ตาย
ทั้งที่ลำตัวแล้วก็ศีรษะ
หลายครั้งแสดงว่าประสงค์ต้องการให้เสียชีวิต
ส่วนสาเหตุในการก่อเหตุผู้ต้องหาอ้างว่าคือต้องการทวงค่าแรงค่าจ้าง
ซึ่งระหว่างการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปนะครับ
ก็ไม่ได้มีญาติมาเยี่ยมหรือมาติดต่อขอประกันตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ